จะบอกว่าตัวแม่ของเราเขาเพิ่งมาทำงานเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เรามีโอกาสได้ไหว้วานแล้วก็ใช้เขาเยอะๆ
ล่าสุดอย่างที่บอกไปไปเรื่องงานบุญเข้าไปดูพระเป๊กคุณ
ไปกันถึงวัดไปกันถึงกุฏิกันเลยทีเดียวนะคะว่าไปเจอการทำกิจกรรมของสงฆ์ด้วย
รวมไปถึงก่อนที่พระเป๊กเนี่ยจะเดินทางไปจำวัดที่วัดป่าด้วยค่ะ

เพื่อถวายเพลงพระเป๊กแล้วก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์พระ
ซึ่งกำลังเตรียมตัวไปจำวัดป่าที่โคราชด้วยนะคะ
แต่ในเรื่องของการไปไหว้พระเป๊กรอบนี้ไม่ธรรมดาค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าเพื่อนที่เดินทางไปร่วมงานบุญด้วย
ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่ว่าเป็นชายหนุ่มผู้กุมหัวใจของนางเอกเจอมหาเสน่ห์

งานนี้นะคะเจ้าตัวจะยอมใจอ่อนเปิดปากเรื่องความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือเปล่า
ขึ้นอยู่กับความสามารถพี่แจ๊คนะว่าจะถามตอสมาได้หรือเปล่าเอาไปฟังซิ
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ทำบุญใช่ไหมคะ ก็ครั้งแรกครับสำหรับปีนี้ที่มาออกมาทำบุญ ส่วนใหญ่ก็ เออค่ะ
ค่อยได้เข้าออกมา แล้วก็ เผอิญว่าตอนที่พระบวชพระเป๊กบวชเนี่ย ไม่ได้มา ไม่ตื่น ค่ะ ค่ะ ไม่ เห็นบอกว่าจะมีงานในวงการด้วยนิดนึง ทำไมเก็บไว้ก่อน ตอนจะออกงาน เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
นี่ขนาดพี่แจ๊คสนิทนะคะคุณผู้ชม
คุณตอสยังปากแข็งเบอร์นี้เลย

เอาไว้พร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวมาบอกกันนะจ๊ะ

แต่ก็ขอกระซิบบอกคุณผู้ชมนิดนึงนะคะว่าแม้จะอุบเงียบไม่พูดเรื่องหัวใจเนี่ย
คุณตอสนะเก็บกระเป๋าบินลัดฟ้าไปเที่ยวญี่ปุ่นกับแก๊งเพื่อน
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีเพื่อนคนสนิทคนล่าสุดก็คือพีคพัทรัสยาไปร่วมทริปด้วย
เดี๋ยวจะมีรูปคู่ให้ได้เห็นกันหรือเปล่าก็ต้องเกาะไอจีรัวกันไปนะคะ